ซึ่งณขณะนี้นานกว่า สี่สิบ วันแล้วยังคงเป็นปริศนาอยู่
ว่าณขณะนี้เขาอยู่ที่ไหนยังมีชีวิตอยู่หรือไม่

ขอให้พบเจอคุณเบิร์ตตัวเป็นยังมีชีวิตอยู่

อาจจะเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่า
แต่ว่าสำคัญก็คือว่าเรื่องนี้คดีนี้ใครบ้างที่เกี่ยวข้อง
นะครับหนึ่งในหลักฐานสำคัญทางวิทยาศาสตร์
ที่มีความเที่ยงตรงและแม่นยำมากกว่าน้ำคำของมนุษย์

นั่นก็คือข้อมูลจากโทรศัพท์นั่นเองครับ
ซึ่งนอกจากจะบอกถึงเรื่องราวความเชื่อมโยงของคนที่เกี่ยวข้องแล้ว
ยังบอกเล่าเหตุการณ์วินาทีคับขัน
เป็นช่วงวินาทีชีวิตในวันที่เกิดเหตุ

เกาะกระแสเรื่องนี้พร้อมกันกับคุณนิ่มนวลสุพรรณยศครับ
ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ช่วงหัวค่ำ
เบิร์ตเซลแมนกลับไปบ้านพักย่านนวมินทร์อีกครั้ง
เพื่อนำของใช้ส่วนตัวบางอย่างออกมา
หลังแยกทางจากภรรยาไปได้เพียงสามวัน
ข้อมูลการเคลื่อนที่ของโทรศัพท์ที่ปรากฏ
ตามข้อมูลการโทรระหว่างที่ออกจากบ้าน
ระบุการเดินทางของเขาผ่านเส้นทางในเขตบึงกลุ่ม
ลาดพร้าว บางเขน บางบัวทอง
จนมาถึงเขตทวีวัฒนาเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที

ที่ให้กับภรรยาของเบิร์ตเซลแมนว่า
วันนั้นเขาได้อาศัยรถแท็กซี่คันเดียวกัน
โดยเบิร์ตขอแยกลงที่ถนนบรมราชชนนี

ระหว่างการเดินทางปรากฏข้อมูลว่า
เขาโทรหามิ้วถึงเจ็ดครั้ง
ก่อนที่สัญญาณโทรศัพท์จะหยุดและนิ่งอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง

ที่ยอมรับกับภรรยาและพ่อของเบิร์ตว่า
เธอได้อนุญาตให้เขาเข้ามาพักที่บ้าน

แต่ปฏิเสธมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเชิงชู้สาว
เพราะเธอมีสามีแล้วและเป็นทหารด้วย
ในคืนนั้นปรากฏข้อมูลการโทรเข้าและโทรออกครั้งสุดท้าย

เป็นหมายเลขของบุคคลปริศนาคนที่หนึ่ง
จากข้อมูลสถานที่การใช้โทรศัพท์ในคืนวันที่ สิบเก้า
เชื่อมโยงมาจนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม
หลักฐานนี้ยืนยันได้ว่าเขาค้างคืนที่บ้านของมิ้วจริง
ข้อมูลการโทรครั้งแรกของเบิร์ตเซลแมนในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม
คือเวลาสิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
เขาโทรออกหาหมายเลขของหญิงปริศนาคนที่สอง

เจ้าของหมายเลขเป็นหญิงสาวที่มีหน้าตาและฐานะดี
และเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่มีความสนิทสนมเป็นพิเศษกับเบิร์ต

หลังจากนั้นพบข้อมูลการโทรเข้าของหญิงปริศนาคนนี้อีกสองครั้ง
ซึ่งเวลานั้นสัญญาณโทรศัพท์ของเขายังหยุดนิ่งอยู่ที่บ้านของมิ้ว
คำให้การกับตำรวจของมิ้วคือในวันเดียวกันเธอไม่พอใจกับพฤติกรรมของฝ่ายชายที่นำยาไอซ์ออกมาเสพ
จึงไล่ออกจากบ้านไปในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาขัดแย้งกับข้อมูลที่เธอให้กับพ่อของฝ่ายชายถึงสามครั้ง
ซึ่งพ่อของฝ่ายชายระบุว่าไม่ตรงกันสักครั้ง รวมทั้งการโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวของเธอเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม
ระบุว่ามีชายบุกเข้ามาข่มขืนแต่เพื่อนบ้านช่วยไว้ได้ทันด้วย
แม้ข้อมูลหลายอย่างจะดูขัดแย้งกันเอง แต่เมื่อกลับมาดูข้อมูลการใช้โทรศัพท์ของเบิร์ตเซลแมน
เปรียบเทียบกับข้อมูลปากคำของมิ้วมีอย่างหนึ่งที่ตรงกันคือฝ่ายชายอยู่ที่บ้านของเธอจนถึงช่วงเย็น
แล้วช่วงเวลาวิกฤตของเหตุการณ์ตามคำบอกเล่าของแป้งผู้จัดการและโอ๊ต
คือระหว่างช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาที
ช่วงเวลาเพียงห้านาทีนี้มีการโทรเข้าออกระหว่างเขากับแป้งและโอ๊ตสลับกันไปมาถึงเจ็ดครั้ง
โดยทั้งหมดเป็นการโทรเพื่อขอความช่วยเหลือและแชร์สถานที่ผ่านแอปพลิเคชันไลน์
ซึ่งสัญญาณโทรศัพท์ชี้ให้เห็นว่าขณะนั้นเขายังอยู่ภายในบ้านของมิ้ว
เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบหกนาทีเบิร์ดเซลแมนส่งข้อความผ่านแอปพลิเคชันไลน์ให้เพื่อนร่วมงาน
ซึ่งพิกัดอยู่หน้าบ้านเลขที่ หนึ่งทับเจ็ด ซอยบรมราชชนนี เจ็ดสิบแปด แยก ห้า
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของมิ้วเพียงสามร้อยเมตร
และปรากฏข้อมูลการใช้โทรศัพท์ครั้งสุดท้ายเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีเขาโทรหาแป้งอีกครั้งโดยมีระยะเวลาการโทร สิบเจ็ด นาทีเพื่อขอความช่วยเหลือ
เสียงที่ลอดผ่านสายโทรศัพท์คาดเดาได้ว่าเขากำลังวิ่งหนีบางสิ่งบางอย่างอยู่เนื่องจากมีเสียงเหนื่อยหอบ
แล้วสัญญาณโทรศัพท์ก็สิ้นสุดที่ถนนบรมราชชนนีแล้วเขาก็หายตัวไปอย่างเป็นปริศนา
ตำรวจไล่สอบปากคำทั้งภรรยาและมิ้วหญิงสาวที่ครอบครัวและสังคมพุ่งเป้าว่าเธอมีส่วนรู้เห็นกับการหายตัวไป
รวมทั้งนายทหารที่มิ้วยืนยันหนักแน่นกับภรรยาของเบิร์ตว่าเป็นสามี
รวมทั้งหญิงปริศนาอีกสองคน คนหนึ่งคือเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์ที่มีข้อมูลการโทรในวันที่เขาหายตัวไป
และอีกคนคือหญิงที่เขาเพิ่งพาไปรับประทานอาหารด้วยก่อนที่จะหายตัวไปเพียงสองวัน
ซึ่งทุกคนล้วนเป็นส่วนสำคัญในการไขปริศนาการหายตัวไปของเขาในครั้งนี้
นอกจากนี้ทีมข่าวยังได้เบาะแสใหม่จากผู้หญิงคนหนึ่งที่อ้างว่าสามีของเธอเป็นทหารและเคยมีความสนิทสนมพิเศษกับมิ้ว
แต่เมื่อนายทหารยศสูงกว่าทราบเรื่องก็ถูกกลั่นแกล้งให้ติดคุกจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งเพื่อนสาวของมิ้วคนหนึ่งทราบเรื่องนี้ดี
จนวันนี้ตำรวจยังไม่สรุปสาเหตุการหายตัวไปของเบิร์ดเซลแมนแต่สถานการณ์ขณะนี้ทำให้ประเด็นการถูกอุ้มมีน้ำหนักมากขึ้น
และหากเป็นอย่างนั้นจริงการค้นพบโทรศัพท์มือถือพร้อมเงินสดของเขาที่เกาะกลางถนนบรมราชชนนีก็บ่งบอกได้ว่าผู้ก่อเหตุไม่ประสงค์ต่อทรัพย์
แต่อาจเป็นการอำพรางหลักฐานตัดช่องทางตามหาตัวของเบิร์ดเซลแมนจากสัญญาณโทรศัพท์ซึ่งบ่งบอกได้อีกว่าทีมอุ้มมีความรู้ในเชิงสืบสวนยื้อเวลาในการทำงานของตำรวจให้ยาวออกไป
สี่สิบเก้า วันสำหรับการหายตัวไป หากเขายังมีชีวิตอยู่ก็อาจถูกกักอยู่ที่ใดสักแห่ง สถานการณ์ณวันนี้อาจบังคับให้ผู้ก่อเหตุเร่งมือทำในสิ่งที่ครอบครัวและภรรยาไม่อยากให้เกิดขึ้น นิ่มนวลสุพรรณยศข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน